ร้องได้ให้ล้าน

เหมือนนางคนเคยรอยา
อยากให้เธอรู้ว่า
มันทรมานเหลือเกิน

น้ำเพชร มันตื่นเต้นขนาดไหนเนี่ย

ก็เป็นเรื่องปกติบนเวทีแห่งนี้

ร้องได้ให้ล้านคือความตื่นเต้นครับ

มาเลยนะมาเฉลยกันเลยนะครับดูสิว่า
จะไปต่อได้หรือไม่นะครับ

น้องน้ำเพชรร้องได้

เพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท น้องน้ำเพชร
ร้อง ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน

นะครับสัญญาบ้านทุ่ง

นี่ให้คุณแม่หมดเลยไหม?

ไม่รู้ว่าทำไมณวันนั้นที่มีคนมาบอกว่า

แล้วมาถึงตอนนี้สิบปีผ่านไป การตัดสินใจของเราในวันนั้น
ถือว่าคุ้มค่าไหมคะคุณแม่ คุ้มค่าค่ะยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอีกค่ะ
คุณแม่ทำงานอย่างสุดกำลังเลยรีดผ้าจนนิ้วเจ็บมือเจ็บไปหมด
ค่ะเพราะต้องทนด้วยต้องสู้ด้วยเพราะกลัวลูกไม่ได้กิน ไม่ได้เรียนค่ะ
รักอย่างหมดหัวใจเลยไหมคะ รักอย่างหมดหัวใจเลย แลกชีวิตได้ค่ะ ครับ
แลกชีวิตได้ น้ำเพชรได้ยินอย่างนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง แลกชีวิตกันได้เลย
รู้สึก ดีใจค่ะที่หนูได้ทำเพื่อแม่แล้วแม่ก็ทำเพื่อหนูเต็มที่แล้วค่ะ
ก็ยังมีเรื่องราวชีวิตของคุณแม่ยุภานะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในคราวหน้านะครับ
แต่บอกได้เลยว่าถ้าเกิดคุณแม่ยุภาไม่รับน้องน้ำเพชรมาเลี้ยงไว้นะครับทุกวันนี้คุณแม่ยุภาจะเหลือชีวิตอยู่คนเดียวเท่านั้น
ถึงได้บอกว่าระหว่างเขาคู่นี้คือพรมลิขิตจริงค่ะ
และวันนี้น้องน้ำเพชรนะครับก็มาแสดงความกระตันอยู่ต่อคุณแม่ยุภาได้อย่างดีเยี่ยมเป็นแบบอย่างให้กับ
เด็กอีกหลายหลายคนนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันครั้งหน้านะ
ครั้งหน้านะครับก็ต้องกลับมาพบกันใหม่มาเป็นแรงใจนะครับ
มันเป็นแรงเชียร์ให้กับน้องน้ำเพชรแล้วก็คุณแม่นะฮะในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตครับ
ตอนพิเศษครับนักสู้รุ่นจิ๋ว วันเสาร์และวันอาทิตย์สองวันเลยนะครับคุณผู้ชม
สิบแปดนาฬิกาเปิดมาเลยครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองครับ
เพราะฉะนั้นจบจากรายการของเราอย่าเพิ่งย้ายช่องหนีนะคะ
ดูกันต่อเลยค่ะกับรายการเกมต่อชีวิตพี่เอชายามิตรชัยรออยู่ค่ะ
สี่คำถามกับเงินหนึ่งล้านบาทค่ะ ครับ
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมที่รักไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
วันนี้หนูดีใจค่ะที่หนูได้แบ่งเบาภาระแม่
หนูจะกลับไปซ้อมแล้วครั้งหน้าหนูจะคว้าแปดหมื่นให้ได้ค่ะ

เป็นม่ายอยู่อยู่คนเดียวคือลูกคนโตเสียก่อนด้วยอุบัติเหตุ
หลังจากนั้นคุณพ่อก็มาเสีย ค่ะ
แล้วก็อยู่กับลูกคนเล็ก แล้วก็จึงมาเจอน้ำเพชร ค่ะ ค่ะ
คุณแม่ร้องไห้บ่อยไหม ร้องไห้บ่อยมากเลยค่ะ

ก็ไปกอดแม่แล้วก็บอกแม่ว่า

หนูจะอยู่กับแม่ ถ้าแม่ไม่มีพี่ก็ไม่เป็นไร
หนูจะสู้อยู่กับแม่ไปตลอดค่ะ
หนุ่ม ทุ่ง กระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจฉัน